ภาครัฐและหน่วยงานต่างทั่วประเทศนะครับ
จัดกิจกรรมแสดงความอาลัยและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณครับ

ได้จัดพิธีทำบุญอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ตัวแทนภาครัฐและประชาชนกว่า สามพันห้าร้อย คน
ในพื้นที่อำเภอโพศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกด
ร่วมกิจกรรมแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
โดยร่วมกันแปลอักษรและร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
ซึ่งมีเสถียรทำมือศิลปินนักร้องชื่อดังชาวศรีสะเกษมาร่วมงานด้วยครับ
นอกจากนี้ยังจัดงานสืบสารงานบุญปลอดเหล้า
เพื่อรณรงค์ให้งดดื่มเหล้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล
ภายในงานบุญต่างเพื่อช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย
ทำให้ครอบครัวอบอุ่นและอยู่กันอย่างมีความสุขครับ
ส่วนที่จังหวัดหนองคาย นายจิรศักดิ์ศรีคชารองผู้ว่าราชการจังหวัด
เปิดนิทัศกาลน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
และร่วมแสดงความอาลัยแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยศิลปินวาดภาพในชมรมนาคาราช
ซึ่งส่วนใหญ่นะครับอาศัยอยู่ในจังหวัดหนองคายและจังหวัดใกล้เคียง
ต่างร่วมกันนำพระบรมศาธิสลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า

ซึ่งก็จะมีต่อเนื่องไปเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนครับ
ทางด้านนายภูยินคำนวณนักกีฬาเจ้าของเหรียญเงิน

ปั่นจักรยานวิวแชร์พร้อมด้วยนางสาวจันดี
นัทธวิริยกุลแฟนสาว
เดินทางถึงยังจังหวัดสมุทรปราการแล้วนะครับ
ทั้งคู่ตั้งใจจัดโครงการปั่นปลูกป่ารักษาน้ำ

เพื่อแสดงความจงรักภักดีและสารต่อพระราชดำริ

ซึ่งตลอดระยะทางของการทำกิจกรรม
ปลูกต้นไม้ไปแล้วกว่า สองร้อย ต้น

และถวายพระราชกุศลแด่พระองค์ครับ
โดยในวันนี้นะครับก็จะออกเดินทางต่อเนื่อง
และพรุ่งนี้คาดว่าจะเดินทางไปยังพื้นที่
นครปฐมเป็นจังหวัดที่ ห้าสิบห้า ต่อไปครับ

สัปดาห์แสนสุขสะอาดถวายเป็นพระราชกุศล
โดยจัดกิจกรรมในการล้างถนนให้เกิดความสะอาดและสวยงามนะครับ
มีบรรดาคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาล
ข้าราชการและลูกจ้างรวมถึงตัวแทนชุมชนต่างๆ
ร่วมทำความสะอาดล้างถนนรอบเขาสามมุก
เป็นระยะทางกว่า สาม กิโลเมตรครับ